มาดูสวัสดิภาพชีวิตของคนกรุงกันหน่อย
เดินอยู่บนสะพานลอยจู่มีคนเอาขวดมาตีหัว
เอามีดมาแทงแขนแล้วก็จะแทงลูกตาเขาอีก
คำถามคือมาทำเขาทำไมเขาทำอะไรผิด
ไปดูภาพเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุเลยครับ
มือสั่นมาจับข้างเดียวมือสั่น วิ่งอยู่เทศกิจเอาถอยถอย ถอยอะที่ตัว เศรษฐกิจถอย
โอ้โหลุงคนนี้ที่โดนฟันแขนนะครับ

เลือดอาบแก้มฝั่งนู้นเลย เลือด
เลือดยังไหลอยู่เลยครับเนี่ย ตำรวจล็อกได้แล้ว
โอ้โหแล้วผู้เสียหายเป็นคุณลุงจะไปต่อสู้ยังไงล่ะคะเนี่ย เออโดนมีดปักอยู่ที่แขนแล้วก็ที่หน้าด้วยโดนฟันหน้าไปอีก แล้วลุงบอกว่าตอนแรกมันจะแทงตาผม เหมือนแกเอาแขนไปรับแล้วโดนแขนแทนอะ แล้วคนก่อเหตุอยู่บนสะพานลอยอะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมต้องมาทำแบบนี้นี่คือกรุง ค่ะ โอ้ ย อุ้ยค่ะ
เทพนะคุณผู้ชมลุงแกบอกว่าก็เดินข้ามสะพานลอยอยู่ดีเอาขวดมาตีหัวก่อน
ที่เห็นว่าเลือดอาบแก้มคือโดนขวดตีหัวก่อนค่ะนะฮะ
สักพักหนึ่งจะเอามีดมาแทงก็เลยโดนที่แขนไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสะพานลอยคนข้ามที่บริเวณหน้าวิทยาลัย
พาณิชยการเชตุพลทุ่งครุกรุงเทพครับ
พลเมืองดีเขาก็ถ่ายเอาไว้นะฮะ

แล้วที่เห็นที่ภาพจับไม่ได้คือด้านซ้าย

เอ็นขาดตามรายงานข่าวคือเย็บไปยี่สิบเข็ม
กกหูซ้ายที่เลือดอาบเนี่ยคือ
คำถามคือเอาทำไมไม่มีคนช่วยคุณลุงอ๋อเขามาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนแป๊บนึง
เพราะตอนนั้นมันยังชุดละมุนอยู่คนก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเจ็บบ้าง
แล้วหลังจากนั้นกู้ภัยก็รีบนำตัวคุณลุงคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุค่อยเดินลงมาจากสะพานลอย
อีกฝั่งหนึ่งมีตำรวจกับเทศกิจรออยู่แล้วสักพักจับกลุ่มตัวได้
อายุห้าสิบกว่าปีแต่พูดไทยไม่รู้เรื่องเพราะเป็นชาวเมียนมานะครับ
เป็นชาวเมียนมาสอบส่วนเบื้องต้นเขาอยู่กับเมียเขานี่แหละ
แล้วก็ญาติญาติเขาเนี่ยแถวพระรามสองเป็นชาวเมียนมาด้วยกัน
แล้วอันนี้จากคนที่มาบอกคือเขามักจะมีอาการหลอนบ่อย
หวาดระแวงว่าญาติจะเอายาพิษให้กินก็หนีออกมาจากบ้านแล้วก็คุ้มครั่ง
ไล่ฟันคนเห็นใครก็ฟันเขาเห็นใครก็เอาขวดตีเขา
ตำรวจก็เลยพาไปตรวจว่าเขามีอาการทางจิตหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าเขามีอาการป่วยจิตหรือเปล่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสอบส่วนแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เหตุการณ์นี้โชคดีที่ไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะ
แต่เดินอยู่จู่คนมาตีมาแทงมันก็อันตรายมากเลย